นั่นก็คือภาพยนตร์จากพี่ซันนี่นะคะ

ทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอคุณผู้ชม

เขาก็เป็นเรื่องราวความรักน่ะพี่เต๋อน่ะ
พี่เต๋อภูมิกับแนวอาร์ตอาร์ตหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ติดตามดูได้นะคะ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ
แต่ในเรื่องเนี่ยพี่ซันนี่ถ้าใครได้ดูตัวอย่างโดนเทไง
ก็เลยไปถามว่าชีวิตจริงเนี่ยค่ะจะโดนเท

ไปฟังพี่ซันนี่ตอบแบบฮากันเลยดีกว่าค่ะ
หล่อแบบซันนี่โดนเทด้วยเหรอ อืม กูจัดให้ไหมล่ะ
ยังยัง ยังไม่เจอนะคะจะเจอเมื่อไหร่คะพี่ อยากเล่นมุกเจอลาแต่ช่างมัน ช่างมันผมเล่นมั่วไม่เป็นไรครับ โอเค คุณแม่ผมชอบ
พาไปแก้ชงครับผม แก้ยังไงครับ แต่มีการรวม
แม่ก็ส่งให้ไง ไม่ใช่หมายถึงว่า
ว่าแล้วแต่อาจจะไปแบบไปทำบุญ
อะไรแบบนั้นจริงจะดีหรือไม่ดีสุดท้าย

คือนางปีชงเกิดปีไก่นั่นเองนะคะ

เรื่องปีชงปีชงปีชงว่ากันไปนะคะ
นางเอกนะคะน้องออกแบบตัดผมสั้นในรอบเจ็ดปีเลย

คุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเหมือนธอมบอยเลยนะคะ

เขาไม่รู้ว่ามันควรที่ค่อยตัดอะไร

แล้วมันแบบมันยาวไม่ทันไม่กระทบเลย
เพราะว่าเหมือนก็จะบอกคุยกับพี่ผู้จัดการไว้ใช่ไหมคะ
ว่าโอเคเดี๋ยวออกแบบจะมีแบบตัดผมนะ
เวลารับงานอื่นก็ต้องบอกเขาว่าตัดเป็นอะไรยังไง
ถ้าโกอินเตอร์ส่วนมากคือมีแค่ของประเทศจีน
ที่เพิ่งเซ็นสัญญาว่าจะไปโปรโมทที่นู่น
คือคนมันหน้าเก๋ตัดผมทรงไหนเขาก็รอด
ทรงนี้ก็รอดนะออกแบบฉันชอบมาก

ในการกลับไปเก็บของที่บ้านที่มันรกเนี่ย
แล้วก็เคลียร์ออกไป ส่งท้าย เคลียร์ออกไป
ถือว่าเป็นการคัดแยกขยะแล้วก็เคลียร์บ้านให้สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ
หรือว่าอะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็ทิ้งไปเถอะ